สู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่ครอบครัวของพ่อเล็กจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์สี่ข้อ
กลับไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวจะได้หรือไม่ได้ร่วมเป็นกำลังใจกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้ครอบครัวเราเตรียมตัวมาดีไหมครับ

ตั้งใจดีนะพ่อกับแม่นะแล้วทุกคนนะครับเอาใจช่วยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อเล็กมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ผมจะมีโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องเนี่ยพ่อเล็กจะต้องเลือกก่อนว่าพ่อเห็นปั๊บพ่อเรื่องนี้ฉันได้แน่พ่อตอบไปเลย

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดพิจิตร
เรื่องที่สองน้ำพริก
เรื่องที่สามบ้านของเรา
เรื่องที่สี่วอเรย์บอล
เรื่องที่ห้ามนแคนแก่นคูณ
เลือกข้อที่สี่ครับวอลเล็บอล

เรื่องแรกที่พ่อเล็กจะเลือกนะครับคือเรื่องวอเล็กบอลครับ
ทำไมพ่อถึงเลือกวอเล็กบอล

เวลาที่มีการแข่งเนี่ยดูบ่อยไหม
ก็ดูเกือบทุกนัดนะครับ
แล้วทำไมพ่อถึงชอบกีฬาวอเล็กบอลมีเสน่ห์ตรงไหนพ่อ
คือมันดูแล้วมันแบบ มันเล้าใจดีครับ

เอาผมถามเนี่ยพ่อก็ตอบผมสิ

เราต้องชอบต้องส่งเสริมจริงเพราะนางเก่งจริงเนาะ

แล้วจริงเนี่ยพ่อรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับปลื้มจิตบ้าง
ก็รู้ว่าปลื้มจิตตีบอลเร็ว
พ่อรู้ไหมว่าเขาเป็นคนบ้านเดียวกันกับผม

ปัจจุบันเนี่ยปลื้มจิตเนี่ยเป็นผู้เล่นสังกัดทีม
ซึ่งในทีมเนี่ยก็จะมีผู้เล่นทีมชาติคนอื่นอีกหลายคนเลยนะ

ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยพ่อพอที่จะทราบเนาะ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะไม่ได้อยู่ในทีมนะฮะ
ตัวเลือกที่หนึ่งวิลาวันอภิญญาพงศ์

ตัวเลือกที่สามอัชราพรคงยศ
ตัวเลือกที่สี่ชัชชุออนโมกศรี
ตอนแรกเลยผมได้ยินโจทย์นี้ผมลังเลระหว่าง ข้อหนึ่งกับข้อสี่
ถ้าพร้อมแล้วพ่อเล็กเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สี่ครับชัชวอนโมกศรีครับ
ตัวเลือกที่สี่ชัชชุออนโมกศรีครับ
ข้อยังไม่หมด

เลือกสองใบครับ

พ่อครับ เป็นเมียครับ

เรื่อง คิดดีๆนะ

เรื่องจังหวัดพิจิตร น้ำพริก

น้ำพริกครับ
ทำไมเลือกน้ำพริกให้แม่ คือเขา
เคย ตำพริกเลี้ยง

แม่จ๋าเมนูที่ขาด
ไม่ได้เลยคือน้ำพริก น้ำพริก

ส่วนใหญ่ หนุ่มน้ำพริก

แม่ทำอะไรอร่อยน้ำพริกปลา

ใจเมียเลยนะ

อ่าน่าจะเป็นน้ำพริกหนุ่ม
นะครับ ครับ เหรอ

เรื่องน้ำพริกนะแม่นะ ขอเชิญ จ้ะ

ร่อยที่สุด ก็
จะมีพริกหยวกเผาแกะ

เผานะครับ มีมะนาว มีน้ำ
ปลาตาแม่ทองใบ แม่

ก็คือจัดทำชุดน้ำพริกผัก
ต้มให้ได้สี่ชุด

ได้ไหม ใช่

พร้อมแล้ว เริ่มครับ
เร็วกว่านี้อีกเร็ว
ตักพวกแรกก่อนเร็วจะใช้แล้ว เมื่อกี้เขาใส่น้ำปลายัง น้ำปลาเลยไหม

เอ้า นะเหนื่อย
แล้วมันระบายกับลิเก ถึงไหนถึงกัน

เพราะเขาอยู่บ้านติดกันเลย

ตรงกับในใจณนัทไหม

เอาจริงนะนัทอยากตอบเรื่องไหน

บ้านของเราเนี่ยจริงแล้วเนี่ย

แต่นี่หน่วยงานของอสมเนี่ยเวลาที่เขามาเนี่ยเห็นบอกว่า
ที่หน้าบ้านของเราเนี่ยเห็นมีสติ๊กเกอร์นะ
ทีมงานบอกไว้ว่ามีสติ๊กเกอร์ที่เขียนว่า
ทีมหมอครอบครัวด้วยเหรอฮะ

มีรูปภาพขึ้นให้หน้าจอคำถามเนี่ย

เพราะฉะนั้นสมาธิดีนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หมายเลขโทรศัพท์สี่ตัวท้ายของหมอประจำครอบครัวคือเลขใด

บ้านฉันอยู่ติดกันกับบ้านป้าใบ
บ้านฉันก็มีบ้านเขาก็มีในระแวกหมู่บ้านนะมีทุกบ้านค่ะ

พร้อมแล้วนานัทเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อที่สามค่ะ สองสอง สามสี่ค่ะ
ตัวเลือกที่สามสองสองสามสี่ครับ

ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ

เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบพร้อมกันนะฮะ
หลังจากที่ตอบโจทย์ครบสี่ข้อนะครับ

ยังเหลืออีกหนึ่งข้ออีกหนึ่งเรื่องที่น้าจะต้องเลือก

จ้ะ น้าจะเลือกเรื่องไหนให้น้องจี๊ดขึ้นมาตอบครับ

จังหวัดพิจิตรและมนแคนแก่นคูณ

ขอเชิญน้องจี๊ดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ทำไมถึงชอบพี่มนต์แคนครับ

นี่ ชอบเพลงอะไรที่สุดของพี่มนต์แคน

จำเนื้อเพลงได้มากน้อยแค่ไหนจำได้หมดไหม
จำได้เกือบหมดเลยครับ
เกือบหมดเลยเหรอ เอาละเกี่ยวกับเพลงนี้แหละ ครับ
เพลงที่หนูชอบนี่แหละคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จากเนื้อเพลงยังคอยที่ซอยเดิม
เช้าเย็นเห็นภาพเก่าเก่าที่เคยแวะซื้อกับข้าว กับข้าวนี้คืออะไรบ้าง
ตัวเลือกที่สองผักลวกปลานึ่งลูกชิ้น
ตัวเลือกที่สามปลาเค็มไข่ต้มข้าวสวย
ตัวเลือกที่สี่น้ำพริกปลาทอดผักลวก
เพลงที่ชอบมากก็คือ ยังคอยที่ซอยเดิมครับ

เรื่องที่สองครับ ผักลวก ปลานึ่ง ลูกชิ้นครับ
ตัวเลือกที่สองผักลวกปลานึ่งลูกชิ้นครับ
แสดงว่าชอบจริงไม่รู้นะครับแต่ขอภาวนาว่าขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ

ถ้าเหลืออีกแค่หน่อยเดียวก็ร้อยไปเลยดีกว่าไหมน้องพี่ว่า
พวกเราก็เอาใจช่วยนะครับว่าครอบครัวของพ่อเล็กจากจังหวัดพิ

สักครู่เดียวในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
วันนี้มีโอกาสได้ลุ้นเงินล้าน
เพราะว่าครอบครัวพ่อเล็กทำไปได้แล้วสามข้อ
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ดีด